ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางเมืองภูเก็ตนะครับ
ต้องบอกว่าอุกอัดจริงนะฮะคนร้ายเนี่ยบุกไปยิงถล่มชายชาวต่างชาติ
ตอนที่นั่งอยู่ในรถเก่ง โดนยิงไปสี่นัดซ้อนนะฮะ
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปค่ะนะตอนนี้ก็เจ็บหนักอยู่นะครับ
คาดว่าปมสังหารเนี่ยมาจากเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวครับ
นี่นะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่ย่านการค้าตำบลเชิงทะเลอำเภอทะลาง
ที่ภูเก็ตนี่โอ้โหดูฮะ นี่บุกมาอย่างนี้เลย
ยังกันในหนังอะเห็นไหม แบบนั้นเลยเหรอคะ
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะที่เป็นคลิปของชาวบ้านนะครับ

คือคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวมานะฮะ แล้วนี่ตอนที่ถูกยิงไปแล้วนะครับ
นายดิมิทรีอาเลนิคอฟอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นชาวรัสเซีย
ถูกกระหน่ำยิงใส่ไปสี่นัดนะครับกระสุนเข้าหน้าอกเข้าแขนซ้ายเข้าข้อแขนด้านซ้าย
แล้วก็ฝ่ามือซ้ายนิ้วเกือบขาด นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
ที่เขาอยู่บนรถนะครับแล้วคนร้ายมาถึงชักปืนนี่ โอ้โห
แล้วก็วิ่งหนีไปเลย คือยิงไปสี่นัดนี่เข้าสี่แห่งเลยอะ ค่ะ
อืมก็อุ้ยจ่อยิงระยะประชิดนะพี่อุ๋ย ใช่ครับ
นี่เหมือนเขากำลังจะถอยรถนะใช่ไหม ค่ะเพราะเหมือนลักษณะคือเอารถจอดหน้าร้านแล้ว
ตอนนี้เจ็บหนักอยู่นะครับ กล้องหน้ารถคันเกิดเหตุนะครับ
นาทีที่คนร้ายใส่เสื้อกันฝนสีเขียวหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยฮะ
คือกะว่าปิดบังใบหน้ามาเต็มที่เลยนะครับ คือพอสิ้นเสียงปืนจะมีเสียงร้องเมื่อกี้
คือเสียงร้องเจ็บปวดของคนเจ็บนะครับนายดิมิทรี่นะฮะ

นะครับทุกผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับ
จากหน้าร้านอาหารจะเห็นเหตุการณ์ตอนที่รถยนต์ของนายดิมิทรีนะครับ
นี่กำลังถอยเห็นไหมฮะกำลังถอยนะฮะ
กำลังถอยออกจากหน้าร้านตรงนี้ แล้วนี่คือฮะนี่มือปืนนะครับ

สิ้นเสียงปืนก็มีผู้หญิงเสื้อสีขาว วิ่งมา ทุบประตูหน้าร้านอาหารเพื่อขอความช่วยเหลือ
นี่ฮะมาขอความช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะมีคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้ตอนที่เข้าไปช่วยคนเจ็บกันหลังจากเกิดเหตุ

ขณะเดียวกันนะครับหลังจากก่อเหตุยิงเขาแล้วเนี่ยมีกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนี่คันนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเมื่อวานนี้
มีจังหวะหนึ่งรถเนี่ยไปล้มด้วยนะครับ นี่ปืนตกด้วย
ต้องไปเก็บปืนแล้วก็นี่มาขึ้นรถ

เดี๋ยวดูอีกทีตอนที่เสียหลักล้ม
นี่จังหวะนี่ล้มไปแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะเก็บปืนแล้วก็ เอารถไปต่อนะครับ
วงจรปิดตามเส้นทางเนี่ยจะเจอคนร้ายขี่รถผ่านไปโดยสวมชุดเดิมเป็นระยะเลยนะฮะ

สพเชิงทะเลเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่าไปเจอเสื้อผ้า แบบนี้เลยนะครับ
แบบชุดที่คนร้ายใส่มาก่อเหตุ
ถูกถอดทิ้งเอาไว้ในลานก่อสร้างห่างจากจุดเกิดเหตุที่มีการยิงกันประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบนะฮะ
จุดแรกนี่เจอเสื้อก่อนนะกางเกงด้วยรองเท้าแล้วก็แว่นตาด้วย
อีกจุดหนึ่งนะครับ ไปเจอเสื้อกันฝน แล้วก็หมวกคลุมแบบหมวกไอ้โม่งนะฮะ
เพราะมีรอยรองเท้าติดโครนตมเนี่ยไปถึงหนองน้ำ เจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่อง
นี้นะครับเอาไปตรวจหานะฮะ แต่ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวต้องประสานนักประดาน้ำเนี่ยมาช่วยดำค้นหาเพิ่มเติมต่อไป
แต่ตัวคนร้ายกับจักรยานยนต์ยังไม่เจอนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่จับภาพคนร้ายหลังจากที่เอาชุดไปทิ้งด้วยนะครับ
พอเอาชุดไปทิ้งแล้วเนี่ยนี่มันจะเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วนะฮะ
แต่จักรยานยนต์นี่คือคันเดิมนะครับ ขี่จักรยานยนต์มาบนถนนลากูล
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบ้านดอยเชิงทะเล แต่ภาพตรงนี้มันจะแหม่นี่ฮะ
จะมีสายฟงสายไฟสายสื่อสารบังอยู่นี่ แล้วก็ขี่รถหายไป
แต่มีภาพกล้องวงจรปิดรีสอร์ทแห่งหนึ่งในซอยป่าศักดิ์หนึ่ง
อันนี้ชัดเลยเห็นไหมฮะตำบลเชิงทะเล นี่เป็นจุดที่ห่างจากจุดที่ไปทิ้งชุดเอาไว้ฮะ
แล้วก็จุดที่คาดว่าจะเอาปืนทิ้งน้ำเนี่ยห่างมาสักสองกิโลเมตร
นี่เป็นช่วงที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามาในรีสอร์ทนะครับ
นาฬิกาห้าสิบหกนาที แล้วเอารถไปจอดใต้ต้นไม้
เห็นไหมฮะจะมีรถคันนี้เนี่ยบังอยู่นะครับเดี๋ยวคนก่อเหตุจะเดินออกมานะครับ
ทำให้เห็นว่าคนร้ายใส่เสื้อสีขาวอ่านี่เห็นไหมฮะ
หมวกสีแดงกางเกงขาสั้นสีดำสะพายกระเป๋าสีดำแล้วก็เดินออกไป
มีกล้องวงจรปิดตัวเดียวกันนะครับ ช่วง เก้านาฬิกาหกนาที
จับภาพตอนที่คนร้ายใส่ชุดเดียวกับชุดที่ก่อเหตุ
ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากรีสอร์ทนี่คือก่อนจะไปก่อเหตุเห็นไหมฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
นี่เก้านาฬิกาหกนาทีขี่จักรยานยนต์ออกมาจากรีสอร์ทที่พัก
ในชุดที่ไปก่อเหตุที่ไปยิงเขาเลย เสร็จแล้วก็ขี่รถหนีเอาชุดไปทิ้ง
คาดว่าอาจจะเอาปืนโยนทิ้งด้วยแล้วขี่กลับมาที่ที่พัก
ตอนเกือบเกือบเที่ยงนะฮะหลังจากก่อเหตุเสร็จ อ่า
นี่นะครับ คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
จุดเกิดเหตุที่ยิงกันคือตรงนี้นะฮะนี่รถยังอยู่นะครับ
มีรูกระสุนกระจกหน้ารถอยู่สี่รู จากกระสุนสี่นัดที่คนร้ายยิง
แล้วกระจกหลังประตูขวาเนี่ยแตกนะฮะ
จุดเกิดเหตุได้คุยกับพนักงานร้านอาหารแถวนั้นนะครับ
ฝั่งตรงนี้นะครับเป็นกระจกส่วนบานเล็กนะครับ
พนักงานร้านอาหารตรงจุดเกิดเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุคนเจ็บขับรถมาจอดกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วเดินไปร้านอาหารฝั่งตรงข้ามจากนั้นก็กลับมาที่รถ
ช่วงกำลังจะถอยรถเนี่ย คนร้ายก็ซุ่มอยู่นะครับ
วิ่งมาถึงแล้วก็รัวยิงใส่เลยนะฮะเหมือนอย่างที่เราเห็นนะครับ
แล้วก็วิ่งไปขึ้นจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
ผู้หญิงที่มาด้วยกันกับคนเจ็บก็มาร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
ก็เลยเอากระดาษอะไรพวกนี้ไปซับเลือดให้กันแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
พยายามช่วยเหลือระหว่างที่เจ้าหน้าที่มานะครับ
ที่สังเกตเห็นคนร้ายก็สูงสักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
แต่ดูแล้วก็เหมือนกับคนเอเชียมากกว่า
มีคนเห็นว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวจุดเกิดเหตุด้วย
เหมือนวางแผนมาแล้วครับแบบเหมือนรอจังหวะแบบกำลังขึ้นรถสตาร์ทแบบไปไหนไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
ก็ใส่แล้วก็ไปเลย แบบใช่ตั้งใจมายิงผู้ชายเลย
ไม่เคยเลยครับแบบครั้งแรกตกใจมาก ครับผม อ่านี่เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นะฮะ เกิดขึ้นวันนี้ นี่นะครับ วันที่เจ็ดนี่วันนี้นะฮะ คือท่านผู้ชมครับตำรวจ เหมือน วางแผนไว้แล้ว เหมือนรอ จังหวะ กำลังขึ้นรถสตาร์ท ไปที่ได้ แล้วแบบเนี้ย ค่ะ
ก็ต้องแกะรอยหาคนร้ายแล้วครับเพราะว่าภาพจากล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นร่องรอยการขี่รถไปตลอดเลย
ก็ไปที่จุดที่เขาไปจอดจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้นะฮะที่รีสอร์ท
ในพื้นที่ซอยป่าศักดิ์หนึ่งตะบนเชิงทะเลนะครับ ก่อเหตุเมื่อสิบเอ็ดโมงกว่า
ขี่รถออกมาตอนเก้าโมงวันนี้นะฮะแล้วกลับเข้ามาตอนเกือบเที่ยง
แล้วก็เดินหายไปนะจอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้
แล้วก็เอาแผ่นป้ายทะเบียนมาติดเหมือนเดิมแล้วเพราะตอนก่อเหตุแล้วขี่รถหนีไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เอาพวกเศษดินเศษโครนที่ติดตามล้อรถไปตรวจสอบนะฮะ
เพื่อจะเปรียบเทียบว่าจะเหมือนกับแถวจุดพื้นที่หนองน้ำที่คนร้ายเอาชุดไปทิ้งจะเหมือนกันหรือเปล่า

คนงานของรีสอร์ทบอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถที่เอาไว้ให้ลูกค้าเช่าขี่นะฮะ
คนที่เช่ารถคันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวคาซักสถาน มาพักอยู่ที่รีสอร์ทตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
ก่อเหตุวันนี้นะเจ็ดมิถุนายน จ่ายค่าห้องพักวันละ หนึ่งพัน บาท
พร้อมกับค่าเช่ารถ วันละสี่ร้อยบาท
แต่เช่าไว้หลายวันนะทางรถเช่าเนี่ยเขาเลยลดให้ เหลือวันละสามร้อย นะครับ
ซึ่งคนนี้ที่เข้ามาลักษณะนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่งมาจ่ายค่าห้องเช่ากับค่าเช่าจักรยานยนต์ครั้งล่าสุดคือเมื่อวันที่
มิถุนายนเมื่อสองวันก่อนนี่ฮะแล้วก็พักค้างอยู่
ซึ่งลูกค้าคนนี้เนี่ยถ้าจะมีจุดที่น่าสังเกตก็คือ มาพักนะ แต่ไม่มีข้าวของอะไรเลยนะ เออมาแบบ มาแต่ตัว แล้วก็มาเช่ารถ อืม

วันละสี่ร้อยแกอยู่สี่ห้าวันกับพี่ก็ลูกให้ร้อยหนึ่งก็ให้สามร้อยวันที่ห้า วันที่ห้าแกจ่ายสุดท้าย ที่จ่ายล่าสุด
ไม่ได้ใจเลยแกตรงนี้ก็ไม่อยู่แล้ว
ตอนที่เขาออกไปเห็นไหมพี่ก็ไม่เห็นอะ
แกก็พูดภาษาแกก็ไม่ได้ พูดอะไรก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นคนก่อเหตุก็ไม่ใช่คนไทยนะฮะเป็นชาวต่างชาตินะครับ

ผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ยจากการตรวจสอบข้อมูลนะครับ
พบว่าเคยมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
เมื่อเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมนะครับ
ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ

เมื่อคืนนี้คนก่อเหตุยังนอนอยู่ที่รีสอร์ท
ตอนเช้าก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปนะครับ
จนสิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยง ก็ขี่รถกลับเข้ามาแล้วก็จอดรถทิ้งไว้

แกะรอยจับกลุ่มอยู่นะครับ
อาการยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
แล้วก็กำลังติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่

ดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวก็แกะรอยกล้องวงจรปิดต่อก็น่าจะเจอตัวนะ

นี่คุณผู้ชมก็ส่งถามมาเยอะว่าเอ๊ะคนก่อเหตุจะเป็นชาวต่างชาติ
เป็นคนไทยจะเป็นคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่อย่างไรนะคะ